วันก่อนเห็นคลิปที่พี่แดนเขาลงเอาไว้เนี่ย
โหคิดว่าจะขอแต่งงานกันบนเรือนะคะ
เพราะว่ามีทริปทั้งคุณพ่อคุณแม่สองครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย

หลายคนเนี่ยแท็กทีมเชียร์กันเลยจริงนะคะ
แฟนคลับบอกเลยว่าเห็นแล้วแบบใจตุ้มต่อมนะ

ผู้หลักผู้ใหญ่สองฝ่ายอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาขนาดนี้
แต่ก็ต้องรอกันต่อไปก่อนค่ะ
เพราะว่าแพตตี้บอกว่ายังไม่มีแพลนจะแต่งเร็วนี้แน่นอน
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยน่าจะใจชื้นขึ้นค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเล็งสถานที่สร้างเรือนหอเอาไว้แล้วด้วย

ยังยังยังยังยัง
พอดีคนเห็นว่าเหมือนแบบจับว่าเออมีสองครอบครัว

มีการแบบปรึกษาหาลือกันไหม?
ยังค่ะจริงเหมือนเขาไปแบบว่าวันเกิดหนูอะไรอย่างนี้
อย่างคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเราเขามาคุยแล้วหรือยังคะแพทย์
คือยังไม่ถึงขนาดที่ว่าแบบคุยจริงจังอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยังไม่ลงตัวอะไรอย่างนี้ค่ะเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้
เขาเองเขาก็ยังมีงานที่แบบต้องทำอีกสักระยะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไหนจะเรื่องแบบที่อยู่อาศัยอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ

เออ พยักหน้าก็แบบไม่
ตอบก็ได้ถือว่าพวกพี่ไม่รู้แต่ว่าพยักหน้านิดนึง

ไหมล่ะนักข่าวก็ชงจนให้ได้คำตอบอะ

สร้างยังไม่เสร็จใช่ไหมไม่ต้องพูดก็ได้

เป็นอันรู้กันว่าเรือนหอเสร็จเมื่อไหร่

นะน้องแพตตี้เนี่ยคืออายุยี่สิบเก้าแล้ว

สตาร์ฟความเด็กแล้วก็น่ารักสดใสตลอดเวลาเลยนะคะ